แต่อันนี้ แม่หาลูกครับ
ทุกระทมลูกหายปริศนาภาวะโดนลักพาตัว
เรื่องเกิดขึ้นกับน้องอาเวอายุสองขวบน้องเป็นเด็กพิเศษด้วย
หายไปจากบ้านพักนี่คือรูปของน้องครับคุณผู้ชมฮะ
หายไปจากบ้านพักบ้านเนี่ยอยู่เป็นแบบ
เนินเขาบ้านปลูกติดกันบ้านบ้านชาว เขาน่ะ นะ อ๋อ ครับ
หลังคาจะเหลื่อมเหลื่อมเหลื่อมเหลื่อมเหลื่อมกัน หายไปได้ยังไงอะคุณผู้ชม
เนี่ยฮะ บ้านตามช่องเขาอะ อ่า ค่ะ
เมื่อกี้ที่เห็นไปคือเด็กชายชนะทิพย์เชอมือ
อายุสองขวบสองเดือนหรืออาเว
หายจากบ้านที่บ้านดอยล้านหมู่สี่ตะบนวาวีอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย
บ่ายสามโมงครึ่งวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ
จากการสอบถามครอบครัวของน้องอาเว่เล่าบอกว่า
ช่วงเกิดเหตุพ่อแม่ของเด็กออกไปรับจ้างเก็บเมล็ดกาแฟที่ไร่กาแฟ
อยู่ห่างจากบ้านออกไปก็เลยฝากลูกทั้งสามคนเป็นลูกชายสามคน
ไว้ให้ยายช่วยดูแลหลานคนโตคนกลางไปเรียนหนังสือ
ส่วนอาเวยังเล็กอยู่บ้านกับยาย กระทั่งโรงเรียนเลิกครับ
ยายก็ไปรับหลานสองคนก่อนสองคนที่ไปเรียนหนังสือ
อยู่ห่างจากบ้านไปสามร้อยเมตรพอไปรับหลานทั้งสองคนมา
ยายก็กลับมาบ้านอ้าวอาเวอยู่ไหนลูกมาดูยังเห็นอาเวเนี่ยเล่นกับหมาอยู่
ยายก็อะเล่นกับหมาไปก่อนนะลูกยายจะขึ้นบ้านล้างจาน
พอล้างจานเสร็จลงมาหาคราวนี้อเวไปไหนแล้วไม่รู้ครับ
คุณผู้ชมครับนี่ฮะคุณยายชี้จุดที่อาเวหายไปครับ
ครอบครัวออกตามหาสิครับแล้วก็ไปถามเพื่อนบ้าน
แล้วก็ญาติญาติแต่ไม่มีใครเห็นน้องอาเว่เลยฮะ
จนถึงตอนนี้ขณะนี้ไม่ทราบชะตากรรมจะเป็นตายร้ายดีอย่างไร
ไม่มีใครรู้ ก็ทำให้พ่อแม่ญาติญาติเป็นกังวลครับ
ตอนนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วคิดมากร้องไห้
เนื่องจากอาเวยังไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ก็อยากให้สื่อช่วยนำเสนอข่าวเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือหน่อยครับ
ทำหน่วยงานไหนที่พอจะช่วยได้ รวมมากที่สุดก็คืออยากให้ช่วยค่ะเพราะเด็กอายุยังน้อยเล็กเกินไปที่แบบว่าจะช่วยเหลือตัวเองได้ ถ้ามีหน่วยงานไหน รีบด่วนได้
มากที่สุดก็อยากให้ช่วยค่ะเพราะตอนนี้ไม่รู้ว่าเด็กจะเป็น
ตายไร้ดียังไงไม่รู้
ตอนนี้ไม่มีวี่แววอะไรเลยได้แต่ได้แต่ นั่งคิดอย่างเดียว
คือขอให้กลับมาค่ะ ขอให้กลับมาขอให้ปลอดภัยค่ะ
นี่แหละฮะ ดูหน้าแต่ละท่านสิ คือหมดจนหนทางไม่รู้จะหาที่ไหนล่ะ ค่ะ
ชุมชนก็มีอยู่แค่นั้นน่ะ น้าละน้าเห็นไหม น้าของอาเว
บอกว่าก่อนที่หลานจะหายไปเนี่ยนะสังเกตเห็นมีรถตู้มาเอาล่ะเอาล่ะ
รถตู้มาคันหนึ่งขับวนไปเวียนมาอยู่หลายวัน
จึงตั้งข้อสังเกตว่าหลานชายถูกลักพาตัวแก๊งลักเด็กพาทัวร์ไปหรือเปล่า
คุณผู้ชมครับสำหรับบ้านของน้องอาเว่เนี่ยนะเป็นหมู่บ้าน ชนเขาเผ่าชนชนเขาเผ่าอาขา
เนี่ยบ้านจะเป็นอย่างนี้นี่คือทางเดินในหมู่บ้านจะแคบเล็ก
บ้านน่ะหลังคาจะเกยกันเลยนะครับปลูกอยู่ล้อมรอบไปด้วยป่า
เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะล้อมรอบไปด้วยป่าข้างอะถ้าไม่มีป่าเป็นไร
เป็นสวนกาแฟเป็นไร่กาแฟ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านนะครับ
ช่วยกันออกตามหาตัวเด็กครับ และจะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามหมู่บ้าน
แต่ตอนนี้ยังไร้วี่แววครับหายไปไหนล่ะที่แค่นั้น
ขณะที่พ่อแม่ญาตินะครับก็หวังว่าจะเจอเด็ก
ไหว้ผีผีป่าไหว้ผี เขาตามความเชื่อของชนเผ่าอาคา อืม
หวังว่าจะเจอเด็กแล้วกลับมาสู่อ้อมกอดพ่อแม่อย่างปลอดภัย
พวกเรานะครับข่าวเช้าหัวเขียวก็หวังเช่นนั้นเหมือนกัน
แล้วเห็นหน้าสีหน้าของทุกคนในบ้านนี่โอ้โหเศร้าสร้อยจริงนะ
ใช่กินไม่ได้นอนไม่หลับหรอกค่ะ ครับ